แล้วก็ต้องไปหาสถานที่ท่องเที่ยวสวย
ไปถ่ายรูปไปชมดอกไม้กันนะคะ
สถานที่ที่จะพาไปอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี
เขาเป็นแปลงดอกปฐุมมาสิบสามสายพันธุ
กำลังเบ่งบานรับหน้าฝน
และรอต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่จ้า
ไปกันที่บริเวณริมอ่างเก็บน้ำลำป่าค้าวนะคะ
อยู่ที่บ้านห้วยสำรานห้วยเจริญ
ตำบลหนองฮายอำเภอเมืองอุดรธานี
วิสาหกิจชุมชนไม้ดอกไม้ประดับแปลงใหญ่
ที่บ้านห้วยสำรานห้วยเจริญเนี่ย

เป็นพื้นที่ต้นแบบเครือข่าย
ผู้ผลิตปฐุมมาในพื้นที่สองไร่
เขาบอกว่าเร่งให้ทันเปิดงานปฐุมมาเบ่งบาน

ในวันอังคารที่สิบเอ็ดกันยายนที่จะถึงนี้
ซึ่งงานนะคะจะคุณผู้ชมเข้าไปเนี่ย

จากแปลงต้นแบบทั้งหมด สิบสาม สายพันธุ์ อืม
ไม่ว่าจะเป็นยูคิรัดดาวันเชียงใหม่พิ้ง
หงเหินขาวหงเหินชมพูลานาสโนสโนไว้
ชมพูมะลิมรกฏทัพทิมสยามทวิสเตอร์ซากุระ
และปฐุมาสายพันธุ์ใหม่บ้านห้วยสำราน
นี่คือสายพันธุ์ของดอกปฐุมมานะ
นักท่องเที่ยวสามารถเดินมาเที่ยวชมในงานได้นะคะ
ในงานเนี่ยตอนนี้อย่าเพิ่งไป
เพราะว่าเขาจะจัดตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดกันยายน
ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้นะจ๊ะ
ใครยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนอย่างไร

จังหวัดอุดรธานีมีดีกว่าที่คุณคิดค่ะ
โอ้โหดอกไม้สวยงามบานสะพรั่งนะคะ